คุณผู้ชมคะดูความคืบหน้าคนร้ายยิงจ่าอู๊ด
เสียชีวิตกลางสวนทุเรียนที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ

มามอบตัวนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
วันนี้ตำรวจนำตัวคนร้ายไปฝากขังนะคะ
นายวิทูลผ่องผลหรือในมืดค่ะ
อายุสี่สิบปีก็คือผู้ต้องหาที่ยิงจ่าอู๊ดวัยสี่สิบแปดนะคะ
จริงจริงแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละตอนที่ยิงจ่าอู๊ดเนี่ย
อู๊ดอุ้มลูกวัยสี่ขวบอยู่ด้วยนะเสียชีวิตอยู่กลางสวนทุเรียนอำเภอแกลงระยอง
ตัวในมืดเนี่ยนะคะยอมมอบตัวหลังจากหนีไปเจ็ดวัน
เอาตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้ นี่คือภาพเมื่อวาน
ชาวบ้านก็มารอดูการทำแผนปลาขวดวิ่งกรูเข้าไปจะรุมประชาธรรมในมืด
แล้วก็ตะโกนสาบแช่งดูบรรยากาศทำแผนกันอีกสักหน่อยค่ะ

ไปเลยไปเลยกำลังกดจัด หลังกำลังกดจัดเลย ใจเย็นๆใจเย็นพิธีเข้าใจใช่ไหมนะครับใจเย็นๆ นี่อย่าให้มันรอดเลยนะ
นี่คือบรรยากาศตอนทำแผนนะคะทีนี้ค่ะล่าสุดวันนี้ตำรวจนำตัวในมืดฝากขังแล้ว
เมื่อตอนเช้าแจ้งข้อหาสามข้อหานะคะฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่าพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ทีนี้เมื่อวานนี้นะที่เราเล่าข่าวเรื่องนี้ไปว่าปมเหตุที่ในมืดเนี่ย
ก่อเหตุแบบนี้เป็นเพราะว่า ผู้ตายไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาของเขาที่ชื่อนางดาหวัน
เขาก็เลยโมโหเมื่อวานถ้าคุณผู้ชมจำได้ไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
นำเสนอแผนผังอันนี้ไปนะคะว่าใครเป็นใครภาพที่เราใช้ในการมาใช้เป็นนางดาหวันเนี่ยนะคะ
เป็นภาพของคุณกรรัฐยั่งยืนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเป็น
อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองค่ะต้องบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดของทางทีมงานนะคะ
ซึ่งทางกองบรรณาธิการข่าวของรายการไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยต้องขออภัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเป็นมาณที่นี้ด้วยที่เอารูปมาใช้ผิดพลาดนะคะ
ทีมข่าวแก้ไขแล้วด้วยการลบข้อมูลดังกล่าวออกจากทุกแพลตฟอร์มของไทยรัฐ
ซึ่งทางกองบรรณาธิการเองก็โทรศัพท์ไปขอโทษ
ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเป็น

แล้วก็ขอย้ำผ่านทางไทยรัฐนิวโชว์อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะว่า
คุณกรรัฐยั่งยืนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเป็นเนี่ย
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้เลยแต่อย่างใด
เพียงแต่ว่าได้รับการประสานจากญาติของผู้ต้องหา
ให้พาผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวเท่านั้นนะคะ

ประเด็นที่ผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายไปยุ่งเกี่ยวกับนางดาหวันภรรยาเนี่ยค่ะ
ภรรยาของผู้ตายก็ออกมาย้ำว่ามันไม่จริง
สามีเธอกับนางดาหวันเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กนะคะ
ที่ผ่านมานางดาหวันก็เข้ามาหามาขอความช่วยเหลือเรื่องต่าง
สามีเธอก็ใจดีคอยช่วยเหลือ

จะมีก็แต่พฤติกรรมของนางดาหวัน
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่ามีนิสัยชอบไปสนิทสนมกับคนอื่นง่าย
โดยเฉพาะกับเพื่อนผู้ชายหรืออะไรแบบนี้
ในมืดที่เป็นสามีเนี่ยคอยตามหึงหวงอยู่ตลอดเวลาค่ะ